คุณผู้ชมกลับไปที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
มีคนไปเจอกระเป๋าเจมส์บอลเป็นกระเป๋าเอกสารสีดำ

ลืมแล้ววางเอาไว้ก็นึกว่าระบงระเบิด

มันกลายเป็นของพนักงานคนหนึ่งลืมเอาไว้ เออเป็นพนักงาน organize ป่วนทั้งจังหวัดนะก็นึกว่าระบงระเบิดเนี่ยไปลืมไว้ในสวนสาธารณะแบบนี้นะฮะสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กกับเอกสารนะครับนะชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจสอบกระเป๋าต้องสงสัยวางอยู่ที่บริ อืม
มานั่งริมสนามย่าบริเวณสนามหน้าเมืองนะฮะ
กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าเจมส์บอลสีดำนะฮะ
มีระบบรักษาความปลอดภัยเปิดปิดต้องใส่รหัส
หนาแน่นทีเดียวนะครับวางอยู่แล้วข้างก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ
เขียนว่าชุนจามิสิกเล็กคอร์ดแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเออ
อยู่ตั้งแต่เช้าเก้าโมงแล้วนะไปตั้งหน้าร้านขายของรอตั้งนานก็ไม่มีใครเดินมาเอาไปนะ
ก็เลยแจ้งตำรวจจากนั้นก็มี อี โอ ดี โอ้โหมาครบชุดขนาดนี้ชาวบ้านก็แตกตื่นเฮ้ยมันระเบิด
หรือเปล่า คือคือถ้าถ้าแบบว่าติดตาจากภาพในภาพยนตร์น่ะ มันต้องมีสารเคมีอยู่ในนั้นหรืออาจจะเป็นระเบิดอะไร แบบเนี้ย เออ เออเออ ด้วยความที่เป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์นะฮะ แล้วก็ห้ามไม่ให้คนเข้าไปใกล้ด้วย

พบว่าข้างในเอ๊ะมันก็มีโลหะนะ แล้วมันก็หนักด้วยมันจะระเบิดหรือเปล่า
กันแล้วก็เลยโทรไปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่มันปรากฏบนข้างกระเป๋า
ก็เลยถามเขาบอกอ๋อใช่เป็นเจ้าของกระเป๋าเอง
ข้างในมีโน้ตบุ๊กกับเอกสารลืมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตอนนี้ก็ไปรับงานอยู่ที่บริเวณสารหลักเมือง
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอเสร็จงานปุ๊บจะย้อนกลับไปเอา
แต่ว่ายังไม่ได้ไปเอาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่กับทางด้านของประชาชนที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย
สุดท้ายเจ้าของเขาก็เดินทางมารับโชคดีที่มีเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย